ต่ออีกหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจินตนาการหรือเรื่องจริงแหละ
ที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านเขาแตกตื่น
เพราะเขาเจอกับแสงประหลาดแบบนี้อยู่กลางทุ่งนา
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่านี่คือแสงของผีปอบ
มันอาจจะไม่สามารถหาคำตอบได้นะคุณผู้ชม
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่านี่คือผีปอบนะ
ชาวบ้านถนนชัยหมู่แปดตำบลกันตวดระมวล

เขาเป็นคนถ่ายแสงประหลาดนี้ได้ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
เขาบอกว่าแสงนี้ลอยไปลอยมาลอยอยู่นานราวสักครึ่งชั่วโมงได้
ลักษณะของแสงนี้เป็นสีแดงนะคุณดูนะ
แดงวึบแล้วก็หายไปแดงสลับเหลืองเขียวหรือยังไงไม่รู้
ลอยวูบวาบวูบวาบอยู่บนท้องฟ้า
แล้วบางคนเนี่ยเขาว่ากันว่าแสงเนี่ยลักษณะคล้ายกับใบหน้าคนด้วย
แต่เป็นหน้าของผู้ชาย
จากนั้นทีมงานตลอดข่าวของเราเดินทางไปเลยนะคะ
ไปพบกับอาจารย์โหละหมอผี
เป็นสับปะเหลออายุน้อยประจำหมู่บ้าน

ฟังเขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันก็ไปมาไปมาไปมาตอนแรกมันจะมาทางนี้
แล้วลูกน้องมาพอดีเลยมันไม่มา
ตอนแรกมันเป็นสีแดงแล้วก็มันมีสีเขียว
มันก็วาบวาบแล้วมันส่งลูกตา
ไง อาจารย์โหลเนี่ยบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นนะเป็นครั้งที่สามแล้ว เขาว่าอย่างนี้
คือส่วนตัวเขาเองเขาไม่ได้กลัวอะไร

เขามีความเชื่อว่าแสงเนี่ยแสงประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมีคนมาลองของ
ส่วนคุณสนานน่าชมผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเห็นกับตา
แต่ว่ามีลูกบ้านส่งคลิปแสงประหลาดแบบนี้มาให้ดูเป็นประจำ
แล้วก็เห็นว่าดวงไฟประหลาดกลางทุ่งนา
อยู่ในทุ่งนาบ้างอยู่ในป่ายางบ้าง

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นหรอก
มีแต่คนส่งคลิปมาให้มีแต่คนเอามาให้ดู
เขาก็อยากให้คนที่เห็นคนที่ดูเนี่ย
วิจารณญาณในการตัดสินในการรับชมกันด้วย

ว่าไอ้ดวงไฟประหลาดแว๊บเนี่ยมันคือดวงไฟจากอะไรกันแน่
จริงผีปอบเหรอ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนั้น ไปได้ต่างนานา